คุณผู้ชมคะมิ้วอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูคลิปภาพนี้ไปด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมช่วยตอบกันเข้ามาหน่อยทั้งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีและเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ได้
ลำแสงที่เห็นบนท้องฟ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันคืออะไร
คือคลิปภาพนี้ที่จะให้ดูนะคะเขาสงสัยกันว่าเป็นนี่
คลิปนี้ถ่ายเอาไว้ที่อุดรธานีนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนว่าจริงแล้วหลายพื้นที่ในภาคอีสานหลายจังหวัด
ก็สามารถถ่ายคลิปแล้วก็เห็นสิ่งนี้บนท้องฟ้าเอาไว้ได้เหมือนกันลองไปดูภาพค่ะ

ดวงอันนั้นบ่ ได้ไหม บ่ บ่บ่บ่
ขาวๆเบิดก่อน ใกล้จะถึงดาวแล้ว เบิร์ดเบิ

ส่งข้อความมานะคะมิ้วอ่านข้อความของคุณผู้ชมทุกท่านอยู่นะคะ
นี่เป็นคลิปค่ะที่ชาวบ้านในอำเภอชัยวานจังหวัด
อุดรธานีถ่ายเอาไว้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเมื่อวานนี้
อะไรก็ไม่รู้ล่ะค่ะลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้
คล้ายกับดวงไฟ สีขาวค่อยพุ่งไป
ชาวบ้านเขาก็เอ๊ะสงสัยว่าพุ่งไปหาดาวสุกหรือเปล่า
นี่นะคะพุ่งไปแบบนี้
คุณผู้ชมเริ่มส่งข้อความมาแล้วเดี๋ยวมิ้วค่อยทยอยอ่านนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าไม่ใช่แค่อุดรธานี
หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน
บึงกาลสุรินหนองคายศรีสะเกดสกลนคร
เขาก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปบนท้องฟ้า
แล้วก็เนี่ยเห็นลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ
ลำแสงพุ่งคล้ายไอพ่น
เร่งความเร็วไม่ถึงสิบวินาทีแล้วมันก็หายไปเลย
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ตั้งข้อสันนิษฐานหลายอย่าง
ก็บอกว่าชิ้นส่วนยานอวกาศ

วันนี้เราเลยส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
บ้านหนองแซงหมู่สี่ตำบลชัยวานอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีไปไขปริศนาเรื่องนี้
เราได้คุยกับคนที่เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ก็พานักข่าวของเราไปยืนดูแล้วก็ชี้ให้ดูเลยว่าเห็นตรงไหน
นี่ค่ะก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เขาคิดว่าเป็นจรวด
เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องบินไฟมันต้องกระพริบกระพริบแล้วมันต้องเร็ว
ไม่รู้สิมันความเร็วมันอาจจะแตกต่าง
แต่พอมันค่อยเคลื่อนที่แล้วจางหายไปแบบ
บ่มีตกบ่มีหยังอยู่หายไปในอากาศซื่อๆจ้ะ บ่จ้ะบ่บ่เคยเห็นเทื่อแรกเนี่ยจ้ะหรือว่าสิเป็นคือเขาว่า ยู เอฟ โอ ยู เอ็น นั้นบุกเมืองบ่ซั่นดอก มีคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่าสงสัยเป็นดาวเทียมที่หลุดวงโคจรหรือเปล่า
เราก็เลยไปถามเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะคือตัวคนที่เขาถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่า
ด้วยความที่ว่ามันเคยเห็นเรื่องแสงไฟประหลาดตั้งแต่สมัยเด็กเด็กอะ
แต่แสงไฟประหลาดที่เคยเห็นจะเป็นลักษณะกระพริบ เห็นวันพระหรืออะไรแบบเนี้ยไฟสีส้ม แล้วเขาก็เชื่อกันว่าเป็นผีโพงเป็นกระสือเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ของมนุษย์โลกแน่นอน เพราะว่าถ้าจะเป็นเครื่องบินหรือจะเป็นแสงอะไรลักษณะนั้นในเวลานั้น มันไม่น่าจะใช่เวลาที่เขาทดสอบหรือทำการนะ น่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้ ยานนี่ครับจริงๆมันมีบินอยู่ทั่วๆไป แล้วยานส่วนมากเนี่ยมันจะมีคล้ายๆคลื่นโทรศัพท์เป็นรังสี ที่เขาปล่อยออกมา
เคลือบยานเขาไว้เพื่อที่ให้เราให้พลางตาไม่ให้เรามองเห็นไอ้รังสีเนี้ยบางช่วงที่เหมือนคลื่นมันไม่เต็มเนี่ยมันก็จะเห็นยานของเขา คือคุณพีทเขาพูดในลักษณะที่ว่า
แสงที่พบบนท้องฟ้าที่หลายๆจังหวัดในภาคอีสานสามารถมองเห็นได้
ที่บรรทุกวัตถุลึกลับชื่อชี่เหยียนนายทีนแล้วก็ขึ้นสู่อวกาศ
ที่โพสต์เอาไว้ว่า สิบห้า มีนาคม สามารถส่งที่เหยียนนายทีนจากศูนย์ส่งดาวเทียมจิ่วฉวนได้สำเร็จ
ซึ่งการเคลื่อนที่ของกระสวยอวกาศนี้จะเคลื่อนที่ตามแผนที่ทางด้านทิศตะวันตก
ถ้าหากมองจากประเทศไทยก็จะสังเกตได้ที่ท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกัน